ครับเรามาต่อกันที่เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ครับ
ก็มีกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำท่านคงทราบข่าวกันมาพอสมควรแล้ว
ล่าสุดที่บุรีรำสิบสองล้านบาทเนี่ยจบแล้วนะครับ
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีอันนี้สามสิบล้านบาท
ยังต้องตามดูต่อครับความเคลื่อนไหววันนี้ก็คือ
ในฝั่งของอดีตตำรวจที่ถูกรางวัลเนี่ย
วันนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อไปยื่นเรื่อง
ขอให้มีการตรวจสอบตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่กาญจนบุรี
ที่เข้ามาเจรจากลายเกลี่ยในเรื่องนี้ครับ
มันก็ไม่ถึงกับพูดข่มขู่หรอกแต่ว่า พูดลักษณะว่าถ้าผมไม่ยอมรับแล้วก็จะต้อง
ไปขึ้นลงขึ้นศาลติดคุกติดตารางตอนแก่อะไรลักษณะอย่างนี้
ผมพูดว่าไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยท่านไม่เชื่อผมเลย

ผมพูดอย่างนี้จริงพูดกับท่าน

ว่าฝั่งโน้นมันมีหลักฐานมากกว่าเรา

เล่าเหตุการณ์วันที่ถูกนายตำรวจระดับสูง
เรียกไปไกลเกลี่ยเพื่อให้ยอมความคดีหวย สามสิบ ล้านบาท
เพราะหากไม่ยอมรับจะถูกดำเนินคดี
วันนี้เขาจึงเดินทางมาพร้อมกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายความประชาชน
ยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

เพื่อขอความเป็นธรรมและให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
กรณีที่ถูกเรียกตัวไปไกลเกลี่ย
ประกอบกับที่พนักงานสอบสวนได้อายัดเงินที่ถูกรางวัลไป
ทั้งที่ยังไม่ได้ข้อสรุปเป็นเรื่องที่สมควรหรือไม่
โดยมีพันตำรวจเอกยศวินหันสมนรองผู้บังคับการสามเป็นผู้รับเรื่อง
และพบว่าการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งไม่ตรงกัน
ภายหลังจากยื่นหนังสือแล้วร้อยตำรวจโทจรูลได้นำโทรศัพท์สี่เครื่อง
มอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
จากนั้นได้เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
และแยกกันสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
อีกหนึ่งเหตุการณ์นายพันศักดิ์เสือชุมแสงอายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์
เข้าแจ้งความลอตเตอรี่ที่ซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม
เป็นเงิน สิบสอง ล้านบาทหายไป
มาทราบว่ามีนายวิทยาธนทรัพย์สินและนางขวัญสิริธนทรัพย์สิน
สามีภรรยาชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
นำลอตเตอรี่เลขดังกล่าวไปขึ้นเงินแล้ว
ซึ่งทั้งสองคนได้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสามใบไม่ใช่สองใบ
ได้เงินรางวัล สิบแปด ล้านบาท
พร้อมนำรูปถ่ายสลากินแบ่งรัฐบาลชุดที่ถูกรางวัลมาเป็นหลักฐาน
ยืนยันความบริสุทธิ์กับตำรวจ
ซึ่งผลออกมาไม่พบลายนิ้วมือแฝงของนายพันศักดิ์หนุ่มบุรีรำ
ที่เขาแจ้งความว่าลอตเตอรี่หาย
แต่มีลายนิ้วมือของนายวิทยาและนางขวัญสิริสองสามีภรรยาชาวร้อยเอ็ด
ที่เป็นคนนำสลากไปขึ้นเงิน
จากการสอบปากคำนะฮะและก็การผลการตรวจพิสูจน์เนี่ยพบ รอย
เชื่อว่าสลากกินแบ่งที่ถูก
วัดเนี่ย เป็นของคุณวิทยาธนทรัพย์จิตเนี่ย
ผลตรวจออกมาทำให้นายพันศักดิ์ต้องผิดหวัง
แต่เจ้าตัวระบุยอมรับในผลการตรวจพิสูจน์
และยินดีขอโทษและขอบคุณนายวิทยา

ขณะที่นายวิทยาก็ไม่ได้ติดใจเอาความเช่นกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน